พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความเชื่อกันต่อเลยนะคะ
ภายในสำนักสงฆ์บ้านริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นี่ค่ะ
ไปไหว้ขอโชคลาภจากตะเคียนคู่ฝาแฝดสองพี่น้อง
ชื่อว่าเจ้าแม่สบายแพร่กับเจ้าแม่สบายพร
ชาวบ้านเล่าบอกว่าตะเคียนทองคู่นี้มีขนาดสามคนโอบ
ความยาวห้าเมตรถูกพบในลำน้ำขาน
ก่อนจะนำขึ้นมาบนฝั่งเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
จากนั้นปรากฏว่าปรากฏว่าคนที่เชิญตะเคียนทั้งสองพี่น้องขึ้นมา
ต่างโชคดีนะทุนถูกรางวัลกันทั่วหน้า
แถมจะบอกว่าตะเคียนคู่นี้ให้โชคให้ลาบ
หลายต่อหลายงวดติดต่อกันแล้วนะคะ
สำหรับงวดนี้ก็มีคนตาดีไปเห็นอีกคุณ
มีทั้งเหล็กสามหลักแล้วก็สองหลักนะ
เอาล่ะเนี่ยต้องส่องกันแบบนี้ถึงขั้นต้องแบบแบบนี้นะฮะ
ที่นั่นมีตะเคียนคู่ที่นี่ก็มีค่ะตะเคียนคู่
วัดบางม่วงจังหวัดนครสวรรค์
เขาไปขอโชคขอลาบค่ะมีกันสองต้นก็ถึงบอกว่าเป็นคู่ไง
คู่นี้เอาขึ้นมาจากลำน้ำปิงช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
และมีคนถูกลอตเตอรี่มาแล้วด้วยสองงวด
ชาวบ้านรู้ข่าวค่ะว่าแม่ตะเคียนให้โชค
มากันอีกมาต่อเนื่องเลยงวดนี้เขาบอกมีคนตาดี
เห็นอะไรบางอย่างจากต้นตะเคียนด้วย
แต่ว่าสมหวังหรือไม่สมหวังเดี๋ยวลุ้นกันอีกสองวันนะคะ
ไปดูที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
คือคักเหมือนกันเพราะว่านักเสียงโชคก็แวะเวียนไป
ขอโชคขอลาบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ก็มีเจ้าแม่ตะเคียนเงินกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีก็ไปกันทั้งวันนะฮะ
นางสาวนามรินหนึ่งในผู้ที่ไปขอโชคลาภ
บอกว่าแม้จะไม่ได้มาไหว้ขอพรบ่อยนัก
แต่ว่าทุกครั้งที่มาก็สมหวังกันไปทุกครั้งเลยนะครับ
ครั้งนี้ก็ตั้งใจจะนำสิ่งที่ได้นั้นไปเสี่ยงโชค
เพราะว่าเขาเสี่ยงเซียมซีแล้วเขาก็ได้สมปรารถนาเข้าไป
แล้วก็จะไปลุ้นกันในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะฮะ
อันนี้ก็จากที่จังหวัดนครปฐมนะครับ

ไปหาเรื่องของโชคหาเรื่องของลาบ
ไปหลายที่ต้องปังสักที่นะงวดต่อไปนะคะ
นี่ค่ะตำหนักแม่หมอพลังเทพอำเภอไซทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวานนี้ช่วงสายค่ะเขามีการจัดพิธีบวงสวง
พ่อหลักเมืองชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ร่างทรงจำนวนมาก

ทีนี้บรรดาร่างทรงแต่ละคนก็จะมีอาการ
แล้วก็ท่าทางที่ดูแปลกแตกต่างกันไป
จากปกติบางก็แหลบลิ้นบางก็ปรินตา
ก็กรีดร้องในลักษณะอากับกิริยาต่าง
คุณชุติมาอำภาวันอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าตำหนัก

มีการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดถวายเจ้าพ่อหลักเมือง
พร้อมกับโชว์เลขหางประทัดให้ทุกคนได้เห็นชัดจะกันเลย
เต็มสองตาเอาไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปด้วยนะจ๊ะ

ส่วนวัดเถนพลายนะคะในอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากเพราะว่าชาวบ้านเข้าไปขอพร
หลวงพ่อสีชมพูเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
รวมถึงรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อโตด้วยนะคะ
นอกจากนี้เขาบอกว่าจุดนี้มันมีความพีค
เพราะเขามีจุดปิดทองปกติปิดทองปิดทองลูกนิมิตร
แต่ที่นี่ปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตร

ความยาวห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

พระเอกลิเกกิตติภูมิหอมหวนค่ะ

เพราะเป็นการแก้บนหลวงปู่ทวดและไอ้ไข่
เพราะเคยไปขอพรไว้ว่าให้มีงานแสดงเข้ามา

สิ่งที่ต้องเอามาให้คนที่เขายืนรอดูคือปลายประทัดค่ะ อืม
อ๋อนี่ไงเราก็หากันอยู่นะ
ชาวบ้านเขานำเครื่องดื่มชูกำลังไปถวายแก้บนกัน
ก็ไปแก้บนรูปหล่อหลวงปู่ย้อยวิจารโนนะฮะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดหลังจากที่ได้โชคลาภมาสมใจปรารถนาในงวดที่ผ่านมา
นางสาวขวัญนาเรียนอายุห้าสิบปีบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายฝัน
ฝันว่าหลวงปู่ย้อยเนี่ยแล้วก็ไอ้ส้มฉุนเนี่ยสิทธิ์วัดคนโปรดเนี่ยไปหาที่บ้าน
ฝันว่าไปหาที่บ้านเลยหลังจากนั้นก็ถูกรางวัล
ก็คือถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมารับทรัพย์ไปสองแสนกว่าบาท เธอเองก็ถูกเลขท้ายสองตัว
ติดกันมาสองงวดก็เลยอ้าวแก้บนซะหน่อยละกันไหนก็ไปหาถึงบ้านแล้ว
ให้โชคถึงบ้านเลยนะส่วนวิธีการหาอะไรเด็ดที่นี่ก็คือการเปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็เอาเลขใต้ฝาไปเสี่ยงโชค ก็จะเปิดขวดไหนดีเอาเขาก็เอาขวดนี้แหละ เออ
เขาอะขวดนี้แล้วกัน ชาวบ้านก็เปิดคนละขวด มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนสิแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะก็แล้วแต่ว่าโชคจะไปเข้าใคร
ก็แล้วแต่คนนั้นแหละอืม ปิดท้ายกันที่เกาะคำชะโนดอำเภอ บ้านดุงนะคะ
คุณผู้ชมจังหวัดอุดรธานีค่ะนะคะอืมปรากฏว่าโอ้คึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ
คนไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมากันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
แล้วมีคนตาดีค่ะเหลือไปเห็นบริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์นั่นน่ะดูเอาเองนะคะ
ไปส่องหาเลขต่างโดยเฉพาะบริเวณที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธก็
คนมากันเยอะมีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
ซึ่งนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดนะคะต้องแวะไปดูขันนมลของพ่อจ้ำ
บางคนก็บอกว่าเห็นนะเห็นจะเลยเลขคู่สองเลข
อะเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูกันนะคะสุดแท้สุดแท้แต่จินตนาการเห็นไหม
ผมก็เห็นจ่ะเหมือนกัน อืม จริงป่ะ จะยังไงอะ จะจะเป็นเลขหรือจะ
ไม่รู้เหมือนกัน จะได้จะโดน เออค่ะเอาไปดูบรรยากาศนะคะ
กลับไปดูไอ้ไข่กันบ้างค่ะต้องวกกลับมานะ
บอกบรรยากาศที่วัดเจดีนครศรีธรรมราชค่ะไม่เคยเงียบ
เหงาสักวันหรอกเพราะชาวบ้านไปกันเยอะ
ไปไม่ขาดสายช่วงหลังกระแสยิ่งแรงขึ้นคนก็ยิ่งอยากมาเห็น
นี่นะคะ ดังไม่หยุดนะคะปังปังปังปังปังปังปังปังปังประทัดดังทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยนะคะ สมหวังแล้วก็ต้องมาจุดประทัดแก้บนเขาบอกว่าเรื่องของแก้บน
สักทีกระทั่งสองคืนก่อนค่ะฝันเห็นเด็กฝาแฝดเป็นผู้ชายไม่สวมเสื้อผ้ามาหาที่บ้านเลยมานอนหนุนตักมาเล่นข้างๆเลยคิดว่าไอ้ไข่คงมาเตือนให้ทำตามสัญญาก็เลยรีบจะต้องรีบไปแก้บนคือทุกอย่างแหละถ้าเกิดเราบนอะไรเอาไว้แล้วเราได้อย่างนั้นแล้วอะ
สิ่งที่คุณคุณทำก็ต้องกลับไปแก้บน ถูกไหมเพราะขอไปแล้วแล้วได้คุณก็ต้องกลับไปแก้บนนะฮะอะยังมีอีกหนึ่งที่ครับไปดูที่เรื่องของไอ้จุกกันหน่อยนะกุมารทองแห่งวัดประชุมมิตรบำรุงนะฮะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองไอ้จุกที่นี่เขาก็โด่งดังเหมือนกันแหละนะคุณป้าบำรุงอายุห้าสิบเก้าปีเป็นแม่บ้านประจำวัใช่ค่ะ ดนี่เอาประทัดไปแขวนที่ต้น
โพแล้วก็จุดเส้นไหว้ไอ้จุกท่ามกลางนักเสียงโชคไปรอ
เลขปลายประทัดอย่างใจจดใจจ่อ ปรากฏว่าจู่ๆเลขปลายประทัดเนี่ยมันปลิวไปตกที่เด็กชายคนนี้
พอเป็นเด็กปุ๊บมันก็ต้องแหมไอ้จุกกับเด็กก็ต้องเป็นเพื่อนกันแหละ เออ
เด็กคนนี้อายุห้าขวบยืนอยู่ต้องไกลจากต้นโพสามเมตร
แต่เลขปลายประทัดดันไปตกใส่น้องเขาชาวบ้านก็คือฮาเอ๊ไอ้จุกมาผ่านมาบอกผ่านเด็กคนนี้หรือเปล่า
มาให้โชคผ่านน้องคนนี้หรือเปล่าอายุพอกันหรือเปล่า
ก็เลยหยิบปลายประทัดขึ้นมาดูพลิกไปพลิกมาผินไปผินมาก็ไปซื้อ
ลอตเตอรี่ตามแผงนี้นะฮะ
อันนี้ก็ เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยละกันนะครับ